เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นภัยของคนขับรถจริง

ของโจรขโมยล้อแม็กซ์ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วมีเหยื่อหลายรายยังจับไม่ได้
สุดนั้นมีพลเมืองดีสามารถถ่ายภาพของรถยนต์ที่คาดว่าเป็นรถของโจรเอาไว้ได้
กำลังช่วยกันแชร์แล้วก็ตามจับกลุ่มอยู่

ต้องบอกว่าเป็นรายที่สามแล้วนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานี

เขาไปจอดคุณกลางวัน
ริมถนนหน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต

จอดเมื่อวานตอนสิบโมงเช้าไป

นี่นะล้อแม็กซ์คุณถูกขโมยถอดไปแล้ว

เพราะว่ายังทำแผลอยู่คิดว่าเอ๊ะมีคนโทรไปแกล้งหรือเปล่า

โอ้โหเงิบเลยฮะตกใจมาก

ไม่เหลือจริงเขาเอาอิดตัวหนอนไปลองไว้ให้
ที่เขาแต่งไปยางทั้งหมด

จะเปลี่ยนล้อมาได้สองเดือน

วันแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชน อ่าแล้วมีคนสัญจรไปมาตลอดนะครับถือว่าอุกชะกันนะครับถือว่าแบบไม่ไม่เกรงกลัวกฎหมายอะขโมยกันแบบ ที่
อันนี้ถือว่าเป็นรายที่สามคุณผู้ชมแต่จริงแล้วในเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีเนี่ย
เหตุการณ์ขโมยล้อแม็กซ์แบบนี้มันเกิดมาแล้วหกครั้งด้วยกันนะ

ประตูน้ำจุลาลงกรหนึ่งครั้ง

ซึ่งเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกัน

แต่ล่าสุดจากเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่า
ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าในความโชคร้ายก็ยังคงมีความโชคดีอยู่
เพราะว่ามีพลเมืองดีคนหนึ่งเนี่ย
ซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ขับรถผ่านไปพอดี

เขาเห็นรถกระบะฟอร์ดเลนเจอร์สีขาวและจำทะเบียนได้ด้วยนะ
หกกไก่ดชดาเก้าเจ็ดหนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร
จอดปิดท้ายรถกระบะคันนี้อยู่
แล้วมีผู้ชายหนึ่งคนใส่แมสปิดบังใบหน้าสวมเสื้อยืดกางเกงยีน
อายุสักประมาณสามสิบถึงสี่สิบปี
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไป
ยกล้อแม็กซ์ขึ้นไปที่ท้ายกระบะฟอร์ด

แล้วพบว่าอ้าว รถกระบะสีดำทำไมถึงไม่มีล้อ
แล้วทำไมชายคนนี้จอดแล้วเอาล้อใส่กระบะไป
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้ถ่ายรูป

แล้วก็รีบแจ้งตำรวจเพราะว่าเพิ่งจะเห็นข่าวไปไง
ว่ามีโจรขโมยล้อแม็กซ์ระบาดในพื้นที่ของปฐุมธานี
ก็ถ่ายไว้ได้แล้วเขาก็เอาไปแชร์แล้วก็ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ค

ขณะที่พนักงานสอบสวนสพครองหลวงก็บอกว่า
ตอนนี้นะชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าเป็นเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
ส่วนป้ายทะเบียนรถคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุพบว่าเป็นป้ายที่ถูกขโมยมาเหมือนกัน
ตั้งแต่สองเมษายนแล้วก็เตรียมเรียกเจ้าของทะเบียนไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นกระบะฟอร์ดเลนเจอร์สีขาว
ตอนนี้ใช้ทะเบียนหกกไก่ตชดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดอยู่ รีบแจ้ง
นั่นคือรถของโจรขโมยล้อแม็กซ์แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนทะเบียนหรือยังนะ
แต่เป็นฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวนะครับ